เรื่องทางใจต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะให้คุณผู้ชมดูพี่น้องเกษตรกรไม่ไหวแล้ว
นอกจากจะขอให้ตำรวจช่วยเรื่องทางคดีแล้วเนี่ยค่ะ
ล่าสุดไปจุดทูบบนบานสารกล่าว
ขอให้คนที่โกงค่ามันเนี่ยเอาตังค์มาคืนด้วยเถอะ
สาธุผมมาขอแจ้งความเกี่ยวกับขายมันไม่ไม่ได้เงินนะครับ ผมขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยผมหนึ่งเด้อครับ มันตั้งสองเดือนแล้วตำรวจยังไม่รับแจ้งเพราะว่าเขาบอกว่ารอสิ้นเดือนก่อน รอสิ้นเดือนเขาจะรับแจ้งเพราะ

นี่แสดงว่า พี่เขาหมดหนทางแล้วจริง
หมดหนทางกับกระบวนการ

เห็นแบบนี้คือขอตำรวจไม่ได้
พึ่งทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรมไม่ได้
ต้องมาจุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เองใช่ไหม

ใช่คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ต้องฟังให้จบก่อนนะ
เพราะว่าบางคนเห็นแบบนี้ปุ๊บพิมพ์คอมเมนต์มาด่าตำรวจก่อนเลย
เพราะนี่ไงเป็นแบบนี้ไงใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ค่ะแต่ว่าบรรยากาศที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นี้นะ
พี่น้องเกษตรกรเอาจุดทูปมาจุดทูปตรงหน้าสารพระภูมิเลยที่สพนหง
จะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยโดนบันดาลหน่อย
ให้ในทุนทุนฝั่งลานมันเนี่ยนะเอาตังค์มาจ่าย

มาแจ้งตำรวจบอกว่าคุณตำรวจเจ้าของลานรับซื้อมันสำปะหลังเนี่ยนะ
คุยกับคุณฉัด คุณฉัดเล่าให้ฟังแบบนี้
เอามันมาขายให้กับร้านนี้เพราะว่าร้านนี้มันอยู่ใกล้บ้านไง
เขียนเอาไว้ในบินว่าจะได้ตังค์เนี่ยสองหมื่นสามพันบาท
เจ้าของลานมันบอกแบบนี้ให้มารับตังค์วันหลังนะ
หลังจากนั้นค่ะพอถึงเวลาเอาไปทวงถามก็ผลัดวันมาเรื่อยๆเรื่อย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอขายที่ได้ก่อนเดี๋ยวรอขายรถได้ก่อน
ฮะทำไมค่ามันสองหมื่นสามต้องรอขายที่รอขายรถเลยล่ะ
ตัวของคุณฉัดเองเขาก็งงไงแล้วนี่มันผ่านมาสองเดือนแล้วอะ
เจ้าของลานมันก็เลื่อนไปเหมือนเดิมชาวบ้านก็รวมตัวกันยี่สิบกว่าคน
เจอเหมือนเหมือนกันอะไม่ได้ตังค์เอามันมาขายเนี่ย
คนนึงก็บางคนก็เจ็ดพันบางคนเยอะหน่อยนี่ก็สองแสนนะ
รวมแล้ว ยี่สิบ กว่าคนนี่ยอดความเสียหายเนี่ย เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ
เขาก็เลยรวมกลุ่มมามาแจ้งความแล้วปีนี้ที่มันยากลำบากนะคุณผู้ชม
มันอะ มันยากลำบากเพราะอะไรเพราะว่าปัญหาฝนตกตกหนัก
ตกมากตกติดต่อกันหลายวันพวกมันส่วนหนึ่งเนี่ย
หัวมันมันก็เน่าเสียหายไปที่เหลือเนี่ยก็รีบเก็บเอามาขาย
แต่ก็ไม่ได้ตังค์เพราะอะไรที่ขายก็มีหนี้
นี่เรื่องอะไรอีกค่าปุ๋ยค่ายาราคามันก็แพง
ขายมาขายมันมาได้เอาเดี๋ยวค่อยมาเอาตังค์นะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาตังค์เมื่อไหร่ถึงจะได้ตังค์
เงินตรงนี้เขาต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
แต่พอโดนเจ้าของลานมันเบี้ยวแบบนี้เลยอยากให้เจ้าของลานมันเห็นใจหน่อยเถอะ
เกษตรกรเขาก็บอกว่าทุกวันนี้ลำบากมาก
ทีนี้เราเลยไปคุยกับรองผู้กำกับที่สพนหงค่ะ
ท่านรับเรื่องแล้วนะแล้วท่านโทรประสานเจ้าของลานมันแล้ว
เบื้องต้นต้องให้พี่น้องเกษตรกรฟังทางนี้
ทางฝั่งเจ้าของลานมันเขารับปากแล้ว
เดี๋ยวจะเอาตังค์มาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรต้นเดือนธันวาคม
พรุ่งนี้หนึ่งธันวาเรียกต้นเดือนหรือยังคะ?
นี่แหละชาวบ้านเขาก็ลงบันทึกประจำวันไว้นะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าฝั่งลานมันไม่มาตามนัด
เดี๋ยวเขาจะแจ้งความต่อไปด้วย
จะโดนแน่เลยตำรวจบอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเรื่องช่อโกง
พอตำรวจบอกกับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้
บางคนเขาก็พอใจไงบางคนไม่มั่นใจ

ก็เลยพอคุยกับตำรวจแล้วก็อยากไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ
ก็เลยไปที่ศาลหน้าโรงพักแล้วก็จุดทูปแบบนี้ค่ะ